นุ่มหอมยาวนานไร้กลิ่นอับชื้น

ไม่อยู่ร่วมชะตากับฉันเลยนะ

เธอปล่อยฉันเดียวได้เธอปล่อยฉันเดียวได้
จะปล่อยจะเดียวได้ ไม่ดีแล้วก็ถือว่าคุณเป็นช่วงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย

เธอปล่อยให้ฉันอยู่กับอีอสรพิษนี้

โอ้คุณแม่พี่หนุ่มอยู่คุณแม่

คุณแม่พี่หนุ่มอยู่ไม่ช่วยเลย เดียวได้อืม เอ้าโอ

งวดที่เท่าไหร่ที่เขาให้ตรงตรงแต่คราวนี้

คืออย่างนี้มันมีสองสามขยัก

ผลสลากินแบ่งรัฐบาลออกไปเรียบร้อย

เลขท้ายสามตัวครับห้าหนึ่งหนึ่งแล้วก็สี่หนึ่งสี่นะฮะ

น้ำหนึ่งเนี่ยเขียนเอาไว้ในกระดาษให้ผม

มามาเผยข้อมูลว่าตัวเองเนี่ยชอบเลข

ปรากฏว่าล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมา
น้ำหนึ่งนะฮะจุดทูบเหมือนกับที่เธอจุดทุกงวดของเธอ
แล้วเธอก็จะจุดประมาณอย่างเงี้ยก่อนวันที่จะมีสลากกินแบ่งรัฐบาล
เปิดออก มานะฮะประมาณนั้นประมาณคืนหนึ่งประมาณ
เลขที่ออกมาเห็นไหมฮะหนึ่งเจ็ดห้านั่นนะครับ
เนี่ยฮะ แล้วมันตรงเลยแต่ที่ออกมาคือ อุ้ยตายแต่มันก็
ห้าหนึ่งเจ็ด ก็ เป็นเราเราก็ซึ่งต้องซื้อสลับไปสลับมาเธอ อันเนี้ยมันตรงจริงๆ เนี่ย
เนี่ยหนึ่งเจ็ดห้านี่เป็นห้าหนึ่งเจ็ดแล้วเป็นอย่างเงี้ยทุกงวดเลย ทุกงวดนะฮะ
ถ้าซื้อแบบเนาะสลับไปสลับมาได้นะ
สลับสลับมาไม่ได้นะ อันนั้นไม่ได้
หมายถึงไปซื้อลอตเตอรี่แบบว่าฉันซื้อแต่ศูนย์เก้าฉันมุ่งมั่นกับศูนย์เก้าเธอมากหนุ่ม ผม

มีหนึ่งหนึ่งสามมันไปออกอย่างนี้เว้ยนี่เจ็ดหนึ่งสามอันนี้เห็นไหม
สามตัวเขาเรียกสามตัวแตกเหรอสามตัวแตกหรือสามตัวโต๊ด

คือพี่ต้องการนี่ใช่ไหมเพราะหลายคนไปโฟกัสที่เล็บพี่นะ

ไม่ได้ทำเล็บไงพี่ไม่ได้ตัดเรื่องตัดเล็บอะไรเลย

เมื่อกี้เนี้ยเมื่อกี้กำลังจะตัดยาไง
ก็ไอ้ที่ไอ้ที่ตัดยานึกออกใช่ไหม

แหว่งไปครึ่งเลยเนี่ยเจ็บเจ็บ

นางบอกว่าไม่คือพ่อปู่มีจริงนะ
จริงคือเอางี้วันนี้คือในเพจ

ไม่ไม่ไม่ไม่ทำไมในเพจอะไร
เขาบอกในเพจแม่น้ำหนึ่งเนี่ยนะมีแฟนหวยเนี่ยแห่ติดตามส่องทูปปู่นะครับ
ของเพื่อรุ้นโชคเนี่ยหนึ่งกรกฎาคมเนี่ยโดยมีแฟนหวยเข้ามาตอนนั้นนะฮะ
ใช้คำว่าหวยผิดไหมตอนนี้ต้องระวังคำพูด
ลอตเตอรี่ ก็ลอตเตอรี่เลขเลขใช้คำว่าเลข
ตัวแฟนของนางเนี่ยเข้ามานะหนึ่งจุดหกแสนผู้ชม

ขณะที่แม่น้ำหนึ่งไลฟ์จุดทูป

ก็คือ หนึ่งจุดหก หนึ่งล้านหกแสน หกแสนที่เขามาดูอะ
ปรากฏว่าทูบปู่ออกมาเป็นเลข๑
อย่างที่เมื่อกี้เราโชว์กันเนี่ย
เขาบอกพีคมากคนชมแบบมหาศาลเลยจริง
มหาศาลจริงสองจุดหกแสนคนเธอนึกออกไหม

การจุดทูปเลขปู่ในครั้งนี้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะ
ชอบก็ตามได้ไม่ชอบก็ปล่อยผ่าน
เพราะตนเนี่ยจุดทูบแบบนี้มาสามปีแล้ว

และตนเนี่ยเป็นแค่คนธรรมดาที่ศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์

ล่าสุดเนี่ยมันออกมาอย่างนี้เลย

ซึ่งอันนี้แหละตัวจริงเสียงจริง
ไม่ใช่ใกล้ปุ๊บแล้วก็ถึงจะมาบอกอุ๊ยฉันถูกฉันไม่ได้
อันนี้คือตั้งแต่เมื่อคืนน้องประมาณสักสองสามทุ่ม
นะครับนางก็บอกเลยก่อนนางก็ไลฟ์สดทันทีหลังจากออกราง
โดยมีแฟนชมเนี่ยแบบเยอะเป็นหลักแสนที่ดูนางสดนะ

หลังจากไลฟ์ปุ๊บมันก็จะเป็นหลักล้านถูกต้องไหมคะ
แม่น้ำหนึ่งพูดถึงก็บอกนางพูดไม่ออกว่ะ
นางเองก็งงเหมือนกันร้องไห้ออกมาพร้อมระบุว่า
ตอนแรกกังวลแล้วก็กดดันจากคำดูถูกมาก
แต่พอถึงตอนนี้สบายใจขึ้น
ดูพนักงานถูกกันทั้งบริษัท
โดยในเย็นวันนี้เตรียมรำถวายเดี๋ยวนางจะรำนะเดี๋ยวนางจะมีการไล่ลำนะ
ถวายพ่อปู่พญานาคด้วยและเตรียมแก้บนด้วยบริจาคถุงยังชีพพร้อมอุปกรณ์ทางการแพทย์
นางก็กล่าวอย่างนั้นเราไปฟังนางสักนิดได้ไหมกัญชัยกำเนิดพลอย

ขอบคุณครับ โควิดตอน นี้โค วิดเขาไม่ ให้เข้าไป เดี๋ยวแค่นี้ก่อนเดี๋ยวแค่นี้ก่อน ฝัน ร้ายกลายเป็นดี ฝันร้ายกลายเป็นดี ทำนายฝันเห็นแล้วทำนายฝันถูกแล้วครับ ใช่ฉันก็ได้ยินมานะ แม่แม่ร้องไห้เลยตรงเนี้ย นั่ง
น่าจะได้เยอะเหรอเธอ นี่กรี๊ดกันทั้งร้านตรงนั้นเลย
เฮ้ย เนี่ยแล้วที่สำคัญคือหนึ่งเจ็ดมันเป็นเลขเมื่อครั้งที่
แล้วด้วย หนึ่งเจ็ดคือเลขงวดที่แล้วด้วย เออ ดูดิคือเธอบอกมาเนี่ย ไม่ใช่
ตั้งแต่ศูนย์เก้าหนึ่งสามแล้วมาเมื่อคืนนี้ ปล่อยเต็มที่อะ

มาแล้วที่นางทำถูกเขาบอกสิบงวดติดอะ

ไม่ใช่เป็นอดีตดาราใช่ไหมครับที่ไม่ใช่ไม่ใช่นะ

อดีตสอสอคนนั้นเมื่อก่อนทำได้

งวดแล้วก็จะมีเป็นผังเลย

ได้ก็ถูกทุกงวดเลยแล้วทุกวันนี้ แต่มีคนบ่นนะ มีคนบ่นเหมือนกันนะว่าว่าอย่าบอกเลย
พอบอกแล้วเลขเขาอั้นแล้วก็ลอตเตอรี่สูงราคาสูง
คือเขาก็ไปบางทีเขาได้เลขที่อื่นมาแล้วเขาไปซื้อไม่ได้กันอะไรก็มี

ก็แล้วแต่เขาบางคนก็บอกว่าพอออก

พอพอไปอั้นปุ๊บก็ซื้อไม่ได้อีกอะไรอย่างเงี้ย
นี่แม่งวันนี้ก็มีคนถูกนะมีแปดล้านกับสองล้านนี่แม่

บอกว่าจริงแล้ววันนี้มีสิบแปดล้านสิบแปดล้านก็คือสามใบถูกต้องไหมคะ

เขาโพสต์ภาพผู้ชายผู้โชคดีคนนี้ถือสลากกินแบ่งรัฐบาล
หนึ่งสามห้าหนึ่งเจ็ดเนี่ยงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมพร้อมระบุข้อความว่า
บุรีรำมาแล้วสิบแปดล้านนี่นะฮะ นะครับ
ขณะเดียวกันหนุ่มจากสุรินอันนี้ บุรีรำได้ไปแล้วนะฮะสิบแปดล้าน
หนุ่มจากสุรินก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเพราะเขาอยู่ใกล้กันนะบุรีรำสุรินเนี่ย

ไม่อันนี้เขาจังหวัดใกล้กันใช่ว่ามันน่าจะมาล็อตเดียวกันนะ

รางวัลที่หนึ่งงวดหนึ่งกรกฎาพยุงศุกร์

ดีใจด้วยค่ะ
ก็ดีใจด้วยสำหรับคนที่ถูกเนอะ
กัญชัยจะซื้อไว้ไหม ไม่ซื้อเลยผมไม่ซื้อเลย
ขนาดผมได้ได้ไอ้เลขมาก่อนหน้านั้นผมก็ไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่ไม่ซื้ออะไรเลยนะ
คือผมรู้สึกว่ามันเหมือนแบบเราไม่ได้บอกคนอื่นเขาแล้วเราไปซื้อมา

ก็เลยก็เลย เป็นเด็กนะจากจังหวัดสุรินเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเด็กเด็กเด็กสุริน
อืมเป็นเด็กเด็กอยู่เลยเขาก็บอกว่าถูกงวดวันที่หนึ่งสิบสองล้านเนี่ย
หลังจากที่ผลสลากออกจากอำเภอประสาทจังหวัดสุรินท

ก่อนหลวงปู่หงสิ้นเราเคยสัญญาว่าเราจะไปกราบ

ถูกรางวัลที่หนึ่ง เจ็ดหนึ่งสามห้าหนึ่งเจ็ดจำนวนสองใบ
เตรียมรอไปขึ้นเงินสิบสองล้านนะครับ

ซึ่งเขาบอกยินดีกับน้องเป็นน้องเป็นเด็ก
เป็นเด็กเป็นเด็กวัยรุ่นเลยอะเด็กดูฟุตบอลน่ะอืมเนอะ ใครถูกรางวัลวันนี้

เอาไปที่โควิดสำหรับวันนี้กันบ้างนะคะ
กระทรวงสาธารณสุขก็มีการรายงานสถานการณ์
ผู้ติดเชื้อใหม่ในประเทศไทยวันนี้
ห้าร้อยสามสิบสาม รายค่ะ มีขอแทรกนิดนึงเขาบอกว่าจริงๆแล้วทุกวันนี้กัญชัย
อันนี้ถามเธอทุกวันนี้เขาตรวจกันได้วันละห้าหมื่นคน

ตรวจโควิดอ๋ออันนี้อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน ทั้งหมดเนี่ยเขาบอกจริงหรือเปล่า อยากรู้มาก
อันนี้คือเรากำลังรอคำตอบอยู่มันก็บอกวันหนึ่งอะ
ประเทศไทยตรวจโควิดได้ประมาณ ห้าหมื่น คน
ถ้าสมมุติวันนี้ยอดมาห้าพันกว่าคน
แสดงว่า สิบเปอร์เซ็นต์ของการตรวจเป็นโควิดหมดนะ

สมุทรปราการตลาดสำโรงก็โดนไปสิบแปดล้าน
เป็นพนักงานร้านแม่จำเนียนขายลอตเตอรี่

ไม่ใคร อ๋อเหรอ แล้วเพื่อนพี่สาวเหรอ

คือจริงนะถูกสองตัวนี้ก็ถือเป็นผู้ชนะแล้วนะ
ค่ะเออไอ้เลขท้ายอะ

เขาบอกเออเนี่ยอนาคตจะเป็นยังไงไม่รู้เนาะ
โดนเลิกจ้างหรือเปล่าจะมีอะไรค่าจ่ายเนี่ย
ต้นเดือนมาแล้วค่ารถค่าบ้าน
คุยกันพอวันนี้ถูกเลยสิบสองล้านค่ะ

ยอดเนี่ยอะวันนี้ ห้าพันห้า ร้อย โทรมาหาว่าอะไหน อุ้ย แม่น้ำหนึ่งโทรมา น้ำหนึ่ง น้ำหนึ่งพี่อยู่ในรายการข่าวใส่ไข่น้ำหนึ่งโทรมาพอดี ฮัลโหลค่ะพี่
น้ำหนึ่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไหนๆโทรมาแล้วพี่ถามหน่อยน้ำหนึ่ง

เมื่อกี้กำลังอ่านข่าวน้ำหนึ่งพอดีเลยน้ำหนึ่งร้องร้องไห้เลย

แม่น้ำหนึ่ง สวัสดีค่ะพี่มดดำสวัสดีค่ะ ก็มันมีทั้งสองกระแสอะค่ะพี่ทั้งโดนด่าด้วยทั้งดีใจด้วยอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะพี่เรื่องคนด่าก็ปล่อยเขาเลย
เขาด่าหนูว่า ยังไง เ ขาด่าว่ายังไง หนูแบบ ชินแล้ว ค่ะ
ก็แบบเหมือนแบบแบบที่แบบเจ้ามืออั้นซื้อไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็ได้
แบบอย่างโอ้ยหลายคนที่เขาด่าแล้วเอ่ยชื่อเพจใหญ่ๆอะไรเงี้ยก็ด่าด่าแบบเยอะค่ะก็
ปล่อยเขาเถอะพี่มีปากก็พูดไปหนูเฉยอยู่แล้วช่างมาเถอะ
น้ำหนึ่งถามจริงเธอเวลาจุดธูปเนี่ยหนูไหว้อะไรลูกหนูไหว้อะไรที่ไหน
ญานาคค่ะพี่พี่มดดำ หนูสร้างเลยค่ะพี่ พญานาคที่ไหนของหนู
หนูไปเจอพญานาคที่นี่มาจากไหน หนูสร้างสร้างเพราะ
เขาฝันถึง เขาก็เลยไป สร้าง เหมือนเหมือน ใช่ค่ะ เหมือน ท้าเหมือนท้าทายอะพี่มดดำคือหนูเหมือนท้าทายอะค่ะ ไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิให้ นางเล่า
เออยังไงเดี๋ยวเล่าให้พี่ฟัง คือแบบมันมันหนูว่าไปไปบูชาจี้มาก่อนใช่ไหมคะ
พอหนูไปบูชาจี้มาเสร็จปั๊บอะก็วันงวดนั้นอะหนูก็เลยไปหยิบ
หยิบจี้มาตั้งหนูก็แบบว่าเอ้ยมาลองขอกับปู่พญานาคดีกว่า
หนูว่ารู้จักแต่หนูหนูว่าพูดกับทุกคนตลอดว่าหนูรู้จัก
แต่หนูน่ะไม่เคยกราบไหว้ไม่เคยแบบไม่เคยรู้จริงว่าพญานาคคืออะไร
ทีเนี้ย หนูก็เลยเอามาจุดขอแนวทางค่ะขอว่าปู่คะหนูขอให้มา
แบบให้มาสามตัวนะสองตัวก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สรุปว่ามาสามตัวอืม
หนูก็เลยว่าถ้ามาหนูจะสร้างปู่หนูก็เลยสร้างแต่พอหนูสร้างแล้ว
หนูก็เลยคิดว่าหนูจะสร้างยังไงให้มันเป็นประโยชน์ที่สุดค่ะ
ก็เลย เอาทำใหญ่เลยเพราะว่าให้คนเขามาเที่ยวด้วย อืม
แล้วก็ให้คนชาวบ้านได้ขายของอะไรอย่างนี้ค่ะ
พอหนูเปิดให้ขายของฟรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้ำหนึ่งแล้วเลขอันนี้คือหนึ่งห้าเจ็ด
หล่อนให้ถูกอย่างนี้มากี่งวดแล้วที่แบบว่าจุดทูปแล้วมันออกอย่างนี้มากี่งวดติดแล้ว
โหมัน มันก็หลายงวดแล้วค่ะพี่ ทูบอันนี้หนูไปเอามาจากไหน
ธูปเนี้ยหนูก็สั่งที่โรงงานนี่แหละค่ะ แล้วก็หยิบมาจุดอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วตอนเวลาหยิบหนูทำยังไงมันถึงหยิบออกมาโดนอย่างนั้นน่ะลูก
หนูอะหนูจะหยิบ ธูปอะค่ะแล้วก็เอามาวางไว้ที่หน้าปู่ก่อนค่ะ อืม
แล้วก็ขอพรก็คือหยิบมาเลยอะค่ะพี่พี่มดดำแล้วก็ขอว่าปู่คะขอให้เลขนี้ทูบออกรัฐบาลไทยนะ
อะไรประมาณเนี้ยค่ะก็ขอขอตามความเชื่อค่ะ ห้าหนึ่งเจ็ดเลย
น้ำหนึ่งมีอะไรอยากจะบอกกับคนที่ถูกแล้วก็ไม่ถูกบ้าง ก็ดีใจกับคนที่ถูกค่ะ
ส่วนคนที่ไม่ถูกก็ ไม่ไม่มีอะไรจะบอกค่ะ ก็เขาบอกให้หนูเลิกจุด
เอ่อตอนนี้มีมีมีคนก็เป็นห่วงอย่างหนึ่งว่าว่าแบบเขากลัวแบบจะมีคนมาทำ
อ๋ออ๋อก็ หนู สมัยนี้อะเนาะคือกล้องก็รอบตัวรอบบ้านค่ะ อืมก็ก็

ก็ได้ผลประโยชน์เยอะนะคะ เออเอออย่าไปอย่าไปเชื่อเขา

เป็นหวยมันเป็นหวย สัมภาษณ์กับฉันสิเธอยังงง บอกสิเธอเธอบอกเขาสิเธอบอกเขาเธอพูดสิ
พี่หนุ่มจัดรายการอยู่แล้วหนูไม่รู้ จัด รายการ พี่ มดดำน้ำหนึ่งเออโทษ ทีโทษทีอะโอเคพี่น้ำพี่ มดดำเขาบอกเขาอยาก

บอกนะ อ๋อคือหนูว่าที่หนูไม่ได้ไปออกเพราะมันแบบมันก็มีหลายคนที่ด่าแบบว่าเออเดี๋ยวก็เข้ารายการเหมือนเหมือนเหมือนลุงกับป้าคนนึงอะไรเงี้ยค่ะก็เลยว่าไอ้เข้าวงการอะไรเงี้ยหนูบอกโอ้ยหนูไม่เข้าวงการแล้วค่ะหน้าหนูไม่ได้สวยขนาดนั้นหน้าหนู คือยังนี่ ไม่ไปแล้วค่ะวงการไหนหนูไม่ไปหนูอยู่วงการนี้หนูก็มีความสุข จุดค่ะ งวดหน้าจุดธูปอีกไหมลูก จุดอีกหนูจะจุดวันไหนหนูจะจุดวันไหน หนูก็จุดเหมือนเดิมค่ะพี่มดดำค่ะ ยังไงหนูก็จะ
จุดเนาะ เนาะ ค่ะพี่มดดำ โอเคน้ำหนึ่งเดี๋ยวไงพี่เสร็จพี่โทรกลับไปนะ โอเค โอเคจ้ะ ได้เลย ค่ะพี่ได้เลย
จ้าจ้าจ้าโอเคจ้ะ มาโทรมาพอดี โทรเข้ามาพอดี
คุณคุณหนุ่มได้เบอร์อะไรเลขอะไรแต่พอวัน
เนี้ยออกเสร็จปั๊บ ตรงเป๊ะ คนด่าเต็มเลย แบบว่าหาซื้อไม่ได้ พอเถอะ
หยุดได้แล้ว ไม่มันจะมันจะแม่นอะไรอย่างนั้นก่อน มันจะแม่นอะไรอย่างนั้นก่อน โอ้ น้องโอเลี้ยงอะน้องเอี้ยง
สู้ไม่ได้เลย นกโอเลี้ยงกินกินนั่นไปก่อนค่ะกินอะไร
นะกล้วย น้องเลี้ยงก็เป็นแบบดวงใครดวงมัน ไม่ใช่อันนี้มันตรงเกิน
อย่างนี้เหมือนกันเหรอเธอ ใช่ก็อย่างเงี้ย ที่เขาบอกพี่ตำรวจใช่ไหมอันนั้น งวดงวดที่แล้วออกทะเบียนรถเขา
ไม่แต่ว่าแต่ว่าคือคือจริงจริงแล้วนะ
นางเป็นคนน่ารักนะ นางเป็นคนน่ารักนางเป็นคนน่ารักนางเป็นคนที่แบบเออพูดเพิดอะไรกันจะแบบเป็นเหมือนกับ อืมนางดู

เองซื่อ ก็คิดดูนางเป็น
กินข้าวร้านสงการอะร้านสงการที่เขาใหญ่
อีการบอกขอถ่ายรูปด้วยนะเขาตื่นเต้นผสม

อะไรอย่างเงี้ยก็จะไปนางก็คงอยากไปกินร้านสงกรานต์อะเนาะอืมกลายเป็นสงกรานต์ตื่นเต้นเจอแม่น้ำหนึ่งว่ะ เออ ต้องถ่ายรูปด้วย เออ แม่ดีใจไปแล้ววันหนึ่งอันนี้ต่อครับพี่เมย์ อ้าวเดี๋ยวนะเมื่อกี้เราพูดถึงยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่นะคะ ห้าพันห้าร้อยสามสิบสาม
รายก็มาจากเรือนจำสี่สิบสี่รายนอกนั้นก็จะเป็นข้างนอกเรือนจำหมดเลยนะคะ
แล้วก็วันนี้ผู้เสียชีวิตเพิ่ม ห้าสิบเจ็ด รายค่ะ ขณะเดียวกันวันนี้ทางดรสันนะคะอืม
อัดธรรมรงค์อาจารย์พิเศษคณะบริหารการพัฒนาสิ่งแวดล้อม
มหาวิทยาลัยพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้า ก็มีการโพสต์ข้อความ
ทำให้ยืนยันได้แล้วว่าที่ผ่านมานั้นคือส่วนหัวของเวฟสี่ค่ะ

และจากนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวคลื่นของเวฟสี่
ก็เป็นระดับซึนามิที่กำลังจะพัดเข้าชายฝั่ง
ทุกคนในกรุงเทพมหานครปริมณฑลต้องล็อกดาวน์ตัวเอง

ไม่มีทางอื่นสำหรับช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ข้างหน้านี้ค่ะ
ล็อกดาวน์อย่างเข้มงวดคือวิธีเดียวที่จะรอด
นี่คือช่วงเจ็ดวันอันตรายอย่างยิ่งครับ
ซึ่งตัวเลขและกราฟในกรุงเทพมหานครก็คือหนึ่งเนี่ยเป็นกราฟของเว็บสี่ยืนยันระดับเปอร์เซ็นต์ in case นะคะที่ประมาณ สิบ
หรือว่าประมาณหกวันเนี่ยโดยมีแนวโน้มเป็นแบบนี้เนี่ยมาสองสัปดาห์แล้วนะคะ
วิ่งตามเส้นการคำนวณสีส้มอย่างชัดเจน
กราฟเปอร์เซ็นต์ควรจะต้องดีขึ้นภายในไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ข้างหน้านี้นะคะ
ถ้าไม่ดีขึ้นเนี่ยอาจารย์บอกเรื่องใหญ่เลยล่ะครับ
กราฟเปอร์เซ็นต์ในกรุงเทพมหานครเวฟสาม

กำลังจะยกระดับเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนเมษายนค่ะ
ไปที่ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็น่าจะไปต่อ
ซึ่งครั้งสุดท้ายที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็คือ

วิ่งจากเว็บสองเข้าสู่เว็บสามเหมือนกัน
โดยคำแนะนำก็คือว่าหนึ่งเนี่ยทางกรุงเทพมหานครปริมณฑล
แล้วก็จังหวัดระบาดหนักต้องล็อกดาวน์จริงจังที่สุด
ออกไปข้างนอกต้องหน้ากากสองชั้น

สัปดาห์นี้สัปดาห์หน้านะคะ

ถ้าพื้นที่ไหนมีคนกลับมามาก
และเริ่มมีติดเชื้อต้องเรียนออนไลน์ทันที
วันนี้เห็นที่ ขอนแก่นนะคะปิดทั้งจังหวัดไปแล้ว
เพราะว่าโรงเรียนมีคนติดโควิดกันเยอะนะคะ
กิจการร้านค้าในพื้นที่ระบาดหนัก
ที่ไม่ถูกสบคสั่งปิด
ผมแนะนำว่าหยุดสักหนึ่งสัปดาห์
เพราะว่านี่คือเจ็ดวันอันตรายจริง
คนไทยทุกคนนึกถึงฟอร์มการเล่นแบบแชมป์
ที่ตัวเองเคยทำเมื่อปลายมีนาคมถึงต้นพฤษภาคม
ปีหกสามตั้งแต่ปีที่แล้วตั้งแต่เวฟแรกที่มีการ
เกิดโควิดสิบเก้าในประเทศไทยเลยนะคะช่วงนั้น
ถ้าทำได้แบบนั้นชนะแน่นอน
บุคลากรทางการแพทย์มีความสำคัญที่สุด
ซึ่งตอนนี้เนี่ยหนักจนไม่รู้ว่าจะหนักยังไงแล้ว
และกำลังใจที่ดีที่สุดก็คือดูแลตัวเองอย่าให้ ติดเชื้อเพิ่มอืม
ธุรกิจที่กำลังจะล้มหายตายจาก

ผมอยากให้ธนาคารในห้างใหญ่เจ้าสัวใหญ่
มีเมตตาจริงจังท่านไม่ช่วยเขาไม่รอด
แล้วก็เจ็ดแม่ที่ไม่มีเงินจะซื้อนมให้ลูก
ทุกคนที่กำลังสิ้นหวังขอให้ตะโกนออกมาดัง
ยังมีคนอีกมากที่แข็งแรงแล้วก็พร้อมจะช่วยเหลือนะคะ
เวฟสี่กลับมาหาพวกเราเร็วมาก
เร็วกว่าที่ผมกังวลไว้เสียอีก
ทุก indicator ที่ใช้ตรวจจับเวฟรหัสแดงทั้งหมดแล้วเนี่ย

ต่อให้เวฟมันซัดมาแรงแค่ไหนเดี๋ยวมันก็จะผ่านไป

ก็แนะนำข้อปฏิบัติกันมา

แต่ตัวเลขมันยังไม่มีทีท่าว่าจะลงอยู่แล้วอะ

ช่วงนี้ที่เป็นเรื่องของแบบเนี่ยค่ะ
แม่ที่ไม่มีคนจะซื้อซื้อนมให้ลูกมีมาเยอะมากจริง
แต่เราก็แอบมีเห็นบางเคสที่ใช้ช่วงเวลาแบบนี้
มาแบบว่าโกงคนอื่นก็มีเหมือนกัน

จะเยอะขึ้น เพราะว่าคนไม่มีกินอะ เยอะมากค่ะ
ส่งเข้าไปแบบเอาลูกมาบอกว่าเนี่ย

ตอนนี้เราไม่มีนมให้ลูกช่วยโอนเงินให้หน่อยได้ไหม

ไปเห็นว่าอ้าวไปซื้อเหล้านี่นะหรืออะไรอย่างนี้

คือคนผู้ป่วยที่ยังไม่ได้เตียงเยอะ
เยอะมากวันนี้ เยอะมากเยอะมาก เป็นทั้งครอบครัวบางที
น้องที่อายุเด็กคนนั้นได้เตียง
วันไทยรัฐช่วยไปครอบครัวนั้นน่าสงสารมากเลย
เมื่อวานที่ไทยรัฐที่เขาแจ้งมาทางไทยรัฐ
ไทยรัฐร้องทุกข์อะ

เป็นครอบครัวใหญ่แล้วติดหมดทั้งครอบครัวเลย
พี่หนุ่มถ้าอย่างตอนนี้คนที่ยังไม่ได้เตียง

ก็คือ คือส่งมาในแฟนเพจเยอะมากเลยค่ะ
ตอนนี้มันลำบากจริงเพราะว่าเตียงเต็มจริง
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะมีหน่วยงานหลายหน่วยงาน
รวมถึงอาสาสมัครหลายคนที่เขาเข้าไปดูแล
อย่างจ่าพิชิตนะฮะดราม่าอดิตนี่ก็ได้นะครับ
คุณบุ๋มมนัดดานี่ก็ได้คุณไดอาน่าเนี่ยนะฮะลองติดต่อเข้าไป

เดี๋ยวจะติดต่อมาทางทางทางผมก็ได้ผมก็มีการเปิดไว้ผมก็มีมีมีมีประสานให้เหมือนกันนะครับ
แต่ว่าอีกอันหนึ่งก็คือหลายคนเนี่ยก็จะบ่นเรื่องของโทรศัพท์เข้าไป
ที่ตัวสายด่วนเนี่ย บอกโทรไปไม่ติดเนี้ย มันมีสองสาเหตุ ไม่ติด
สาเหตุหนึ่งคือ เท่าที่ทราบมานะ
ก็คือหนึ่งเนี่ยเวลาที่เขาคุยสายเนี่ยมันจะค่อนข้างจะใช้เวลานาน

กับสองเนี่ยจะมีพลเมืองดี
ที่อย่างสมมุติเห็นว่าเออมีคนนี้เขากำลังลงมาว่าเออเขาไม่มีเตียงเนี่ย

ค่ะจิตอาสาอ่าจิตอาสาเขาจะโทรเขาจะโทรเข้าไปให้
จะโทรเข้าไปให้พอโทรไปปุ๊บสายมันก็จะชนกันอะไรอย่างเงี้ย เออ อืม
อันนี้คือเท่าที่ทราบมามันคือเขาออกตัวมาแบบนี้

วันนี้หนึ่งกรกฎาวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดนะฮะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพร้อมคณะเนี่ยก็มีรัฐมนตรีหลายท่านเลยนะฮะ

วันนี้นายกกล่าวกับข้าราชการประชาชนและภาคเอกชนที่มารอต้อนรับ
ว่ายินดีที่ได้พบกันเป็นวันที่รอคอยอย่างมาก
เมื่อเริ่มต้นแล้วทุกคนต้องช่วยกันประคับประคองไปให้ได้
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่เหน็ดเหนื่อยขอบคุณแพทย์พยาบาลอสม.
ทั้งนี้อสมก็บอกตอนนี้ก็มีคนไปให้กำลังใจนายก
บอกนายกสู้นะซึ่งนายกเองเนี่ยก็ได้ถามว่า
ให้สู้กับโควิดใช่ไหม มีเสียงหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
ตนเนี่ยก็ขอให้ดูแลซึ่งกันและกันโดยใช้ศาสนาเข้ามาช่วย
เช่นนั้นประเทศไทยจะเดินหน้าต่อไปไม่ได้พร้อมกับย้ำว่ารู้ว่าเสี่ยง
แต่ก็จำเป็นจะต้องเปิดประเทศในหนึ่งร้อยยี่สิบวันเพราะหวังว่าคนไทยจะได้กลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติ
ขนาดเดียวกันนะฮะแน่นอนเขาก็บอกว่ากลุ่มราศดรพรุ่งนี้ใช่ไหม
ได้แจ้งหมายการชุมนุมโดยระบุว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทั่วโลกกำลังค่อยๆดีขึ้น
สวนทางกับประเทศไทยฮะ ทุกอย่างสวนทางกับประเทศไทยหมดเลย
ซึ่งประเทศไทยของเราเนี่ยกลับกลายเป็นวันนี้ ห้าพัน กว่า
น่าจะสูงสุดตั้งแต่เคยประกาศมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
ร้ายลงเรื่อยเรื่อยเพราะเขาก็บอกว่าเพราะคนที่เป็นนายรัฐมนตรีมันห่วย
ดึงอำนาจการตัดสินใจไปกอดไว้กับตัวแต่ไม่ใช่หัวคิดออกมามาตรการอะไรก็ไม่ได้ผล
อันนี้คือทางกลุ่มคณะราษฎรเขาบอกงี้
สุดท้ายคนที่รับกรรมคือประชาชนเพราะอะไรประชาชนถูกเลื่อนฉีดวัคซีน
ถูกสั่งปิดกิจการแต่ไร้เงินเยียวยาเอื้อทุนใหญ่ไม่สนผู้ประกอบการรายย่อย
เศรษฐกิจตกต่ำความเหลื่อมล้ำยิ่งทวีคูณ
เพราะฉะนั้นไม่มีเหตุผลที่จะอดทนอีกต่อไปแล้ว
ลุกขึ้นมาไล่ประยุทธ์ด้วยกันสองกรกฎาคมสิบหกนาฬิกา
เราจะไปเปิดตลาดนัดกันที่หน้าธรรมเนียบรัฐบาล
ใครใครค้ามาค้าใครไข้ขายมาขาย
อันนี้ก็คือเป็นจดหมายที่เขาส่งกันมาพรุ่งนี้
โอเคนะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่นึง
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอะไรล่ะ

ไม่ดัง

ตอนนี้ชาวบ้านออกไปหากล้วยด่างกันว่ะใช่
ที่ คือปัจจุบันตอนเนี้ยเมื่อก่อนเนี้ยคือกล้วยด่างเนี่ยนะราคาเนี่ยแค่แบบต้นหนึ่งร้อยกว่าบาทสองร้อยสามร้อยบาทใช่ไหมแต่ปัจจุบัน

อันนี้คือคืออย่างเช่นแบบเป็นกล้วยด่างแดงอินโด
เรียกแดงอินโดจะเป็นแบบสีแดงแล้วก็จะเป็นรอยไปลายด่าง
ที่ขายไปล่าสุดเนี่ยเป็นต้นแม่เขาบอกล้านกว่าบาท
ใช่แล้วคือตอนนี้เขามีการผสมกัน
มันจะมีอย่างกล้วยป่าอย่างนี้กล้วยป่าเขาจะเข้าไป

แต่ถ้าเกิดคุณไปเจอโดนนะคุณอาจจะขึ้นหลักแสนเลย
ใช่ก็อันที่เคนภูมิเขาประมูลไปมีกล้วยอยู่ในนั้น

อันนั้นอันนั้นก็ มันสามารถตัดแต่งพันธุกรรมได้ไหมคะ?
ได้แต่ว่าจริงแล้วมันเขาจะไม่ทำกัน
มันจะขึ้นตามตามธรรมชาติตามธรรมชาติ

สมมุติถ้าเกิดคุณจะไปซื้อตอนนี้เขานิยมกันมาก
แต่มันจะมีกล้วยที่มันไม่สบายจริง

กล้วยด่างเนี่ยปกติแล้วมันก็จะเป็นกล้วยธรรมดาทั่วไป
กล้วยน้ำว้ากล้วยตานีกล้วยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้

แต่ว่าอันนี้พันธุกรรมเนี่ยมันผิดเพี้ยน
พันธุกรรมมันผิดเพี้ยนมันก็เลยกลายเป็นด่าง
มันเหมือนพวกปลาคราฟอะ นึกออกไหม
คือละลายมันจะไม่เหมือนกันแม้แต่ต้นเดียว

พอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยกล้วยพอมันแตกแตกหน่อแตกอะไรออกมาอย่างเงี้ย
หน่อมันก็ไปขายได้นะหน่อหนึ่งบางทีเป็นแสนนะ
แล้วก็คือแบบกล้วยเนี่ยก็มันก็จะเป็นอย่างนั้นพอ
พอเราเอาไอ้กล้วยอันนี้ไปปักใหม่ไปเกิดใหม่
ไปทำให้มันเกิดใหม่เนี่ยมันก็จะขึ้นมาเป็นด่างอีก แต่มันจะมีประเภทที่แบบว่ากล้วยสีเขียวเนี่ยแล้วมันไม่สบายคือไวรัสมันเข้าไปเนี่ยมันไม่สบายมันก็ด่างเหมือนกันแต่ว่าอันนี้พอมันพอเราใส่ปุ๋ยพอเรารักษามันให้ยามัน อืม

แต่ถ้าไอ้ด่างคือมันด่างคือคือยังไงก็ด่างอะ
เริ่มมาปลูกกล้วยด่างกล้วยไม้ด่าง มันกำลัง
ตอนนี้นะฮะคือเป็นเซียนพระแต่ตอนนี้ ไม่ละไม่เอาละ เอออ๋อไม่ใช่เซียน เปลี่ยนอาชีพ
มันด่างอย่างนี้เลยเหรอกัญชัย มันด่างอย่างนี้เลยไหม
เป็นใบเหมือนสีเลย ก็สวยเนาะ
บางคนเนี่ยนะคือ ไม่เอาพระแล้ว เอาเนี่ยเป็นเป็นเป็นอันนี้แทนมาเพาะอันนี้แทน
อันเนี้ยผมเพิ่งได้ไปเมื่อวานเหมือนกัน ใช่เขาให้มา อ๋อเธอมีกับเขาด้วย
คุณจะไว้ทำไมเนี่ย ไม่เขาให้มาแล้วเป็นอย่างนี้เลยเป็นสีแบบนี้เลย หนูก็รวยสิ

ก็ไว้ที่บ้านไงตอนนี้เขาอยู่ในกระถางแต่ค่อยลดน้ำมันเว้นวัน
ตอนนี้ยังต้นเล็กประมาณนี้ เออแต่ที่เขาให้มาที่ก็ห้าหมื่นแล้วนะก็ไม่ เป็นห่วงพี่หนุ่มเพราะล่าสุดคนที่บอก
ใช่ เหมือนกับต้นมะกอกที่เขานิยมกันนะ ต้นมะกอกมะเกิก เนี่ยวันนี้หนู เป็นห่วงพี่หนุ่มเพราะว่าตอนนี้มีคนบุกเข้าบ้านไปขโมยไง
อุ้ยทำไมอะ ไปเลยป้าที่เขากำลังเพาะไว้ ใช่มีคนโดนขโมยไปเยอะแยะเลย ไปขโมยนี่ใช่ไหม
ก็ใช่ไงเขาเลี้ยไว้มีคนบุกเข้าไปขโมยตอนนี้มันมันต้องระวังนะ
เขาก็มีไม้แบบพวกประเภทไม้ด่างเยอะมากมีบางคนทำทีทำท่าเข้าไปเสร็จปั๊บ
แล้วก็แบบไปถามต้นนั้นต้นนี้บางต้นเป็นต้นแม่พันธุ์เขาไม่ขาย
พอกลางคืนปุ๊บมาเลยเอารถมาเลยแล้วก็ขโมยไปปรากฏว่าสุดท้ายเขามาจับได้
เราก็ถามไปเขาบอกว่าอ๋อพอดีแบบผมชอบมากแล้วว่าผมอยากได้
แต่ที่ตำรวจจับได้เพราะว่าอ๋อคุณเอาไปประกาศขายนะ
เขาตามต้นไม้มาเจอว่าคุณแอบขโมยต้นไม้เขาไปขาย

ต้องระวังนะคือล่าสุดเนี่ยนะฮะมีชายคนหนึ่งครับ
ชื่อคุณชาติกฤษมีมอนอายุสามสิบสองปีนะเปิดเผยบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
ก็เลยทำให้ตลาดซื้อขายพระนั้นมันซบเซาไป
ประกอบกับกระแสซื้อขายกล้วยใบด่างกำลังมาแรงมาก

ซื้อหมื่นสองนะแต่ถูกครอบครัวด่านะ
บอกมึงไปซื้อกล้วยอะไรมาแพงขนาดนี้มึงจะบ้าหรือเปล่า
จะไปขายต่อขายต่อได้ยังไงวะด่าโอ้โห

สุดท้ายผ่านไปสองอาทิตย์นะฮะขาย
มันสามารถขายต้นอ่อนจากที่ซื้อมาได้เนี่ยนะ

ขายต้นอ่อนเท่าไหร่รู้ไหม สี่หมื่น

เพราะขายก็เพราะว่ามีหลายชนิดด้วยนะครับ
ฟอรีด้ามี น้ำว้าแดงขาวน้ำว้าด่างขาว
นะฮะราคาก็อยู่ที่มาสักห้าร้อยถึงสามพันบาท
แต่ถ้าแตกใบจะสามารถมองเห็นลายของใบด่าง

หลักหมื่นเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี้ยที่ให้เช่าบูชาพระ

ใบด่างขายเนี่ยนะเขาบอกเดือนแรกเนี่ย
เขามีกันเป็นแสนเลย ก็ถึงบอกไงตอนเนี้ย โอ้โห มาทำกัน

แล้วคนกำลังแบบ แล้วมันปลูกยังไงฉันต้องไปดูที่ ฉันต้องไปดูที่ฉะเชิงเทราเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉันต้องไปดูที่ฉะเชิงเทรามันต้องมี ต้นไม้เออฉันลืมถ่ายรูป พี่เขาต้องใส่ไอ้นี่คุณแม่ระหว่างที่คุณแม่ตามหาเจอยัง ที่ถ่าย
มาเร็ว จะขุดขุดต้นนั้นเป็นต้นไม้ไม่สวยอะนะออกไปจะตัดผมเห็นบ้านคุณไม่มีกล้วยด่างมีแต่หมาด่างผมบ้านคุณวิ่งไปวิ่งมา หนุ่มอีบ้า นี่ อ้าวมีอีกหนึ่งเรื่องที่นอกจากกล้วยด่างเนี่ยนะกลาย
ฉันต้องทำเรื่องกล้วยด่างเหรอ อมโนเคฟังกัญชัยแล้วเธอทำตามเขานะคุณต้องทำ

เดี๋ยวไม่ทำเนี่ยโปรดิวเซอร์ใหญ่จะด่าเธอเอานะ

กลายเป็นเรื่องที่พูดถึงกันอย่างมากนะครับ
หลังจากที่เฟซบุ๊กโตโก้นะฮะได้โพสต์
รูปถ่ายเด็กน้อยวัยมัธยมต้นคนหนึ่ง
ขณะกำลังสวดมนต์อยู่กับเพื่อนในโรงเรียน

คงจะดูไม่ออกว่ามีความแตกต่างหรือผิดแปลกไปจากใครหรือเปล่า

เด็กเล่นหุ้นเด็กเล่นบิตคอยน์เป็นเรื่องปกติเลย

เขาก็ถึงบอกพวกเราต้องเตรียมเตรียมรับมือไงพวก

สมมุติว่าเวลาเวลามันตกปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีการแบบเทรดขายแล้วก็ไปซื้อนาฬิกา

แล้วก็ เพิ่งรู้เนี่ยว่า ว่าเด็กเล็กขนาดนี้มีด้วย ซื้อนาฬิกา
รายการนี้คือเป็นอีกอย่างหนึ่งซึ่งแบบเขาเขาแบบมีการนั่นกันเลยอะ
เด็กเด็ก มัธยมปลาย ใส่ นะ เด็กวัยรุ่นนี่ใส่กัน แล้วนะ

ปัจจุบันนี้ราคาล้านสามเนี่ยมันซื้อไม่ได้นะ

เขาปัดกันขึ้นไปถึงราคาเป็นหลักสามล้านกว่าเลยนะ

หนุ่มกัญชัยบังคับให้ฉันซื้อนาฬิกา

เมื่อก่อนหนุ่มบังคับให้ฉันซื้อนาฬิกา

นั่นแหละต้องเลือกนะต้องเลือกรุ่นนะต้องเลือกเป็นบางอันเลย หลาน

ก็คือเล่นเนี่ยเล่นบิตคอยน์จนรวยอะ

เดี๋ยวพอได้ยินกันไปแบบนี้แล้วไปโอ้โหไปซื้อไปนู่นนี่นั่นกัน
แล้วเดี๋ยวนี้มันมีหลายบิดมันมีหลายคอย
แล้วทุกคนก็เจ๊งหมดมันมันผ่านช่วงขึ้นสุดมาแล้ว

นาวินต้าเคยเล่าไอ้บิตคอยน์สมัยก่อนอะ

แสดงว่าเธอไม่ได้ดูนึกออกไหมครับผม

โนมิต้าเริ่มเล่นเหรียญละห้าบาทหนุ่ม

เขาซื้อบิตคอยน์ไว้สำหรับส่วนลดพิซซ่า

นางก็ซื้อบิตคอยน์ไว้สำหรับส่วนลดพิซซ่า
จนวันหนึ่งอะนางก็แบบว่า

อันนี้มันจะขึ้นเร็วแล้วก็ลงเร็ว

กับสามสิบห้าสี่สิบ แก่หรอกแม่เทนจะตาย

เราต้องเริ่มศึกษาเพราะเราจะไม่ทันเด็ก

ธอต้องช่วยฉันอีอสรพิษนี่มันเป็น อสรพิษทำไมนะ

เพราะพี่มดไม่ลงโดนทัวร์ลงบ่อยหรอก
พี่มดดูเทรนเก่ง เอาง่าย

ปากนางก็สวดมนต์เมื่อกี้นะเห็นไหมแต่

แต่เด็กโรงเรียนโรงเรียนสวดมนต์
แต่ตาก็ดูกราฟว่ากราฟมันจะขึ้นจะลง

เหรียญไหนจะมาเหรียญไหนจะทำฟาร์ม

ผ่านมานะพวกเราแก่เกินกว่าจะเข้าใจ
เออหน่อยเพราะว่าเมืองนอกราคาก็ลงเยอะนะ

เวลามันทำอะไรมันทำได้เหมือนมันเล่นเกมอะ

ไม่แต่เราอยู่กับมันได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงไหมล่ะ

จริงเด็กทุกคนที่มันดู

เหตุการณ์นักร่อนล่ม

กลายเป็นว่าฉลามโผล่มาค่ะ

ฉลามตัวนึงเนี่ยเดี๋ยวมา
มันพุ่งทะยานขึ้นมาจากน้ำ เลยพี่ก็เขา
ว่าเขาเขาไหนอะ เนี่ยนี่พี่ดูรอค่อยดู ไหนไหน

มันกัดขาเขาอะ ขาดไหม

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณทะเลแดง
ชายฝั่งเมืองอัคคาบาของจอแดนค่ะ
ซึ่งรายงานก็ระบุบอกว่าผู้เคาะร้ายเป็นชาวจอแดนวัยสามสิบเจ็ดปี

เนื้อแล้วก็กล้ามเนื้อที่ขาและเท้าเนี่ยถูกฉลามกัดขาดออกไปเลย

พบกระดูกหักหลายจุด
ก่อนจะนำตัวส่งโรงพยาบาลทหารปรินซ์ค่ะ
ปรินซ์ฮาเซมซึ่งตอนนี้อาการยังทรงตัวอยู่
ผู้เชี่ยวชาญจากศูนย์ดำน้ำของจอแดนก็เปิดเผยบอกว่า
นับเป็นเหตุการณ์สุดช็อกเพราะว่า
แทบจะไม่เคยเจอว่ามีข่าวฉลามเนี่ย
ทำร้ายคนบริเวณอ่าวแห่งนี้มาก่อนเลยค่ะ

โดยตนดำน้ำมากว่า ยี่สิบ ปี
จะเคยได้ยินเนี่ยเป็นครั้งแรกเลย

ทะเลกว้างเร็วมันคงแบบมองมาแล้ว
มันงับมันกระโจนขึ้นมาจากน้ำเลยอะ

คงเห็นตั้งนานแล้วล่ะ มองจาก เธอเธอเดี๋ยวฉันจะไปซื้อสิงโตขาวมาเลี้ยงดีกว่า

มันถูกแล้วฉันเพิ่งนี่ไงมันเป็นคำถาม
สิงโตขาวการนำเข้าเลยเขาเพาะพันธุ์เหมือนแมวฟาร์มแมวเธอ

มันจะสัญชาติยานของสัตว์ป่ายังไง
มันก็มันดุมันจะมาเลี้ยงอยู่ในบ้านนะพี่นะ

เธอดูนี่เธอเบรกเบรกเบรกเบรกเบรกเบรกหนุ่มดูนี่

คุณดิวเรียกค่าเสียหายคุณเบลสิบล้าน

คุณแม่ไปต้องข่าวน้องดิว
นะฮะ เอาละยายดิว สร้างแต่เรื่อง
ดิวอลิสลาเนี่ยวันนี้เป็นโอ้ยยายดิวเป็นโจทย์ไว้นะฮะ
ยื่นฟ้องนางสาวรัตตินันนะหรือกลอยใจเพื่อนสนิทของเบลเนี่ย
แล้วก็นางสาวบุษยาตั้งพาพรเนี่ยต่อสารอาญากรุงเทพใต้ฮะ
ในฐานความผิดประมาทโดยการโฆษณาและพรบคอมพิวเตอร์
นางเรียกค่าเสียหายสิบล้านบาททั้งนี้นะฮะโดยคำฟ้องเนี่ยสรุปว่า
เมื่อวันที่สามเมษายนนางสาวรัตตินันสื่อถือว่าเป็นจำเลยที่หนึ่งเนี่ย
ส่งมาถึงโจทย์ทำนองว่าโจทย์เป็นคนชอบดูถูกเพศสภาพคนอื่น
เคารพความเสมอภาคของมนุษย์โจทย์มีสามีแล้วทั้งที่โจทย์ยังโสด
ไม่ได้จดทะเบียนสมรสแล้วก็โจทย์หลอกผู้ชายเพื่อหวังเงินทอง
อันนี้นะครับซึ่งนางสาวรัตินันได้บันทึกภาพหน้าจอข้อความดังกล่าว
เห็นข้อความดังกล่าวเข้าใจว่าโจทย์เป็นคนไม่ดีทำเรื่องผิดศิลธรรม
พร้อมแพร่ต่อสาธารณชนทำให้โจได้รับความเสียหายแล้วก็ยังโพสต์ข้อความอื่นทำนองเดียวกันอีกหลายครั้ง
ทั้งนี้การกระทำของจำเลยที่หนึ่งและสองกระทบต่อหน้าที่การงานของโจทย์
ในฐานะดารานักแสดงและเข้าข่ายความผิดหมินประมาทโดยการโฆษณา
แล้วก็พรบคอมพิวเตอร์นะฮะขอให้ชำระค่าสินไหมทดแทนแก่โจทย์จำนวนเงินสิบล้านบาท
พร้อมดอกเบี้ยร้อยละห้าต่อปีซึ่งศาลได้รับคำฟ้องไว้เป็นคดีอาญาเพื่อไต่สวน

ก็ต้องรอติดตามกันไปว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ไปที่คู่นี้บ้างดีกว่ายายากับณเดชน์เขาต้องมีโมเมนต์น่ารักน่ารักมาให้แฟนคลับได้แบบว่ายิ้มแก้มปริกันนะคะ
ยาย่ามีการหย่อนภาพสวยอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพญานะ
ซึ่งเป็นมุมเดียวกันกับหวานใจ
แถมหนุ่มณเดชน์ก็โผล่เข้ามาคอมเมนต์ถึงแฟนสาวอีกว่า
โอเค ไปดูเรื่องราวของคุณแบงค์อธิกิจนะฮะตอบแซบหลังผู้หวังดีเตือนไอซ์อะไรเนี่ยสามีอะไรอะลบเป็นทำไมล่ะ เอาอะไรคะ ระวังสามีมีชู้ไปบอกน้องว่าน้อง ไปบอกไอซ์เขา แบบนั้นบอ กว่าหลัง ผู้หวังดีห่วงคุณไอซ์ภรรยาระวังสามีมีชู้
ว่าตอนนี้นครไม่อยู่แล้วอยากให้ระวังสามีจะมีชู้
ทำให้คุณแบงค์อธิกิจเนี่ยนะฮะถึงกระทนไม่ไหวต้องออกมาฟาดเลยนะ
แบงค์เนี่ยเขาเขียนข้อความดูบอกว่าเข้าใจนะว่าคงหวังดี
ในรูปคู่ว่าระวังสามีมีชู้

ในใจนี่คิดไม่จุดเลย

ของที่ไอซ์เล่นไว้ในตัวผม

ถ้าเป็นจริงก็ต่อต่อได้เลย
ส่วนสามีเข้ามาแซวว่าหุยตะลุยตลาดตลก

พรุ่งนี้จะเจอเขา เจอพรุ่งนี้ใช่ไหม
เจอพรุ่งนี้ เหรอไม่เหรอก็รักเมียเขาดีนะ ก็

พักสักครู่ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาครับ

เพียงแค่หกวินาทีเท่านั้นแฟน

สำเนียงนั้นฝรั่งแล้วก็อินเตอร์แบบสุด

เพราะว่าเขามีเสียงหลุดออกมา

หนึ่งในเพลงอัลบั้มโซโล่ของลิซ่าเขาด้วย ซึ่งในคลิปเนี่ยลิซ่าพูดว่า
ดีเจ Snake นั่นเองนะคะแต่ไม่รู้ว่าโอ้โหสำเนียงลิซ่าเขาต้องแบบ
ก็นางก็พูดกับพ่อฟังภาษาอังกฤษอยู่แล้ว นี่ไง แค่คำนี้นะให้ฟังแค่นี้นะ
คนยังแตกตื่น ก็เลยคิดว่าน้องน่าจะต้องไปแบบ
ดีเจ พูดจริงแล้วอีกคนนึงที่บ่อยครั้งที่เราจะเห็น
แฟนคลับเนี่ยไปดักรอศิลปินหน้าบ้านอีกคนที่เขาบอกโอ้โหเหมือนเทพเจ้าเลย
คือจัสตินบีเบอร์ นะฮะและล่าสุดเนี่ยคลิปของจัสตินเนี่ยถูกแชร์ว่อนไปทั่วโลกนะ
ที่เจ้าตัวเนี่ยพูดคุยกับแฟนคลับที่ดักรอเขาอยู่หน้าบ้านคุณ

I hear you. I hear you. I hear you. I hear you. I hear you. ดู เท่ดีนะ This is my home. You know what I mean? เท่สิ This is where I live, and I don't appreciate you guys being here. นี่ระดับ You guys can be anywhere.

เขาก็บอกว่าเนี่ยผมได้ยินแล้วแต่นี่คือบ้านของผม
คุณรู้ไหมว่ามันหมายความว่ายังไง
ที่นี่คือที่ที่ผมอยู่และผมไม่รู้สึกชื่นชมที่พวกคุณมาอยู่ตรงนี้
พวกคุณหยุดที่ไหนก็ได้แต่ไม่ใช่หน้าบ้านผม
มันคือในที่ตอนกลางคืนเวลาคุณกลับมาบ้านแล้วคุณอยากจะพักผ่อน

ดังนั้นผมจะทราบซึ้งมากถ้าคุณปล่อยให้ผมทำแบบนั้น
แล้วเขาก็พูดตรงแต่เขาก็หยุดคุยด้วยเนาะ

มันไม่มีลูกมีแต่ยืนด่าหน้าบ้านนะมี

อันหนึ่งเล็บผมยังไม่หายดำเลยนะ
ไปตัด พี่หนุ่มไป ตัดแล้วก็ยัง
ดำเนี่ยดูดิเนี่ย เนี่ยมันดำจริงๆเนี่ย ไม่เปิดเปิดเปิดร้าน
ปาเข้านะสปาเล็บเข้านะหลังจากพี่หนุ่มมี

แบบเงียบอย่างนี้เก็บหลังหมดเลยไม่มีใครกล้า

จุดทูปแล้วโดนอย่างนี้ยอมยอมจริง
กลับมาเจอกันครับสวัสดีฮะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป